สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษราทุกภูมิภาคทั่วไทยยังคงต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักโดยเฉพาะพื้นที่ทางตอนกลางของประเทศเสี่ยงภัยจากฝนตกหนักค่ะ
ประกอบกับมรสุมฝนประจำฤดูกำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทย
ปัจจัยเหล่านี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกทั่วไทยไปจนถึงวันศุกร์เน้นตอนกลางของประเทศค่ะ
ดังนั้นพื้นที่รุ่มต่ำที่มีฝนตกสะสมระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำล้นตลิ่ง
วันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ค่ะ
คลื่นในทะเลอันดามันจุดที่มีฝนอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตร
เรือเล็กยังคงต้องงดออกจากฝั่ง
ส่วนคลื่นในอ่าวไทยลดลงเหลือ หนึ่งถึงสอง เมตร
อุณหภูมิเฉลี่ยระหว่างวันวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
กรุงเทพมหานครแดดดีในช่วงเช้า
แต่ว่าช่วงเย็นมีโอกาสเกิดฝนนะคะร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ
เหลือประมาณสองสัปดาห์โอกาสสำหรับการสำรองน้ำไว้ใช้
ก่อนฝนทิ้งช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ